จากเหตุการณ์ที่มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าใช้อาวุธทำร้ายกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
พอเสร็จสิ้นภารกิจในการช่วยเหลือคนเจ็บและลำเลียงผู้เสียชีวิตออกมาจากป่า
วันนี้ค่ะนายเทวินมีทรัพย์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ทำพิธีเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขานะคะนี่ค่ะที่บริเวณสนามจอดฮอชั่วคราว
บ้านเรด้าอำเภอสังขลบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จุดทูปสิบห้าดอกไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีผลไม้นะคะ
กล้วยส้มโอมีเหล้าขาวน้ำเปล่าน้ำแดงยาสูบสักการะที่ภารกิจลุล่วง
โดยทุกคนปลอดภัยเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าใช้อาวุธทำร้ายกัน
จนทำให้นายคาทาวุฒิกลมเกลียวหรือตาวถูกยิงเสียชีวิต
ภาคภูมิมะเกินหรือเก่งเพื่อนร่วมงานถูกแทงบาดเจ็บ
หนึ่งในพยานที่เห็นเหตุการณ์ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ว่า นายคทาวุฒิมีอาการคล้ายคลุ้มคลั่ง
พูดกับต้นไทรใหญ่ใช้มีดแทงเพื่อนและใช้ปืนยิงตัวเองนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่เรื่องเจ้าที่เจ้าทางเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อนที่ผ่านมา
พูดกันปากต่อปากว่าเหมือนกับต้องการชีวิตเจ้าหน้าที่เจ็ดคน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทยอยเสียชีวิตค่ะแต่สาเหตุการเสียชีวิตก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
แต่ปีนึงเนี่ยก็มีคนสองคนที่เสียชีวิตจนล่าสุดคือคนที่เจ็ดแล้วค่ะ
มีการพูดต่อกันว่าที่จริงต้องการเอาชีวิตหัวหน้าอุทยาน
แต่ด้วยดวงชะตาทำให้รอดปลอดภัยทุกครั้ง ก็สอดคล้องกับอาถรรพ์ที่ร่ำลือกันนะคะ
หัวหน้าอุทยานคนนี้ดำรงตำแหน่งเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วด้วยแล้วก็เปลี่ยนย้ายไปรับตำแหน่งใหม่
อันนี้เป็นในมุมของความเชื่อที่คนในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
เราส่งคารินกระมุดโยธินไปคุยกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ก็ยอมรับว่าตั้งแต่มารับตำแหน่งมีเจ้าหน้าที่อุทยานเสียชีวิตไปแล้วเจ็ดคนจริง
แต่สาเหตุแตกต่างกันจมน้ำก็มีเส้นเลือดในสมองแตกก็มี
บางคนก็เป็นไข้ป่าหัวใจวายขับรถชนเสาไฟสาเหตุแตกต่างกันค่ะ
แล้วก็มาเหตุการณ์ล่าสุดก็คือเหตุการณ์นี้แต่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมบอกว่า
ส่วนตัวไม่ได้เชื่อเรื่องนี้มากเท่าไหร่แต่ไม่ได้ลบหลู่ที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำให้บวงสวง
ก็เวลามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเนี่ยต้องมาบวงสวงเพื่อความสบายใจ
ออกมาป่วย ป่วยก็แบบ ก็คนแข็งแรงนี่แหละก็เลยไม่ทราบสาเหตุอยู่อยู่ดีก็เสียชีวิตไปเลยอะคือสำหรับตัวผมเองเรามาทำหน้าที่ดูแลรักษาป่านะครับเราก็คิดว่าเรามามาดีนะเราไม่ได้มาแบบ มามาดูแลไม่ได้มา ลบหลู่ไม่ได้มาทำลาย อะไรต่ออะไรที่ที่ที่เกี่ยวข้องกับ
ป่าเพราะฉะนั้นเรามารักษาป่าเราก็มีจิตเราคิดว่าเราเนี่ย ไม่ไม่น่าจะมีใครหรือเอ่อ
อะไรเรื่องลี้ลับอะไรที่มาทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ก็บอกว่าผืนป่าตรงนี้เนี่ยจะมีพ่อปู่เขาเหลืองดูแลคุ้มครองหลายคนเขาก็มองไปในเรื่องของความเชื่อด้วย
สอดคล้องกับนายเชิดชัยอายุ เจ็ดสิบห้า เป็นชาวกะเหรี่ยงคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ ก็บอกว่าเขาก็เชื่อในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางจริงๆอะค่ะ
ออกจากหมู่บ้านไปด้วยกัน พอไปถึงในป่าก็ เดินแยกทางกัน แล้วก็ไป เจอกันก็มองเห็นเหมือนเป็นหมูป่าอะไรเงี้ย
พอเราได้ของป่าออกมาแล้วเนี่ยเราต้องเข้าไปแก้ครับ
บวงเป็นฝูเป็นเฟยเมย์ไง
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจทองผาภูมิยังไม่สรุปสาเหตุ
จากการสอบปากคำได้ข้อมูลแค่ว่าลักษณะศพของนายคทาวุฒิผู้เสียชีวิต
สภาพศพคือนอนกอดปืนมีแผลถูกยิงที่ลำคอด้านขวาใต้คาง
กระสุนลูกปลายฝังในอยู่ที่บริเวณท้ายทอย
ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดนะคะแล้วก็มีการสอบปากคำพยานไปแล้วเจ็ดปาก
ส่วนคนเจ็บคือนายภาคภูมิยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมคนใหม่ก็จะทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม
สร้างขวัญกำลังใจและความสบายใจให้กับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับดู